เอาปากกามา แล้วก็เขียนไปด้วย เขียนไปด้วย เอาคุณแม่ เล่าเร็วพี่มดดำเล่า พระเอกลิ้น รัวคือใคร วันนี้ ถึงคิว ของพระเอกเกือบดัง
ใช้คำว่าเกือบเหรอ เกือบดัง ที่เข้าวงการได้เพราะมีตุ๊ดแต๋วช่วยดันดันแล้วก็ดันอีก ไปดูซิเกือบ
ฉันก็เห็นตุ๊ดแต๋วดังดันทุกคน นี่ไงนะฮะจนได้มาเล่นละคร เห็นผี
เห็นผี เห็นผี เอิ่ม ดีที่เห็นผี ไม่ใช่ให้ผีมาจับ มา จนได้มาเล่นละครเห็นผี ตุ๊ดดัง แล้ว
เขาจะมีกวนหนึ่งที่แบบพระเอก

ไปได้กับนายแบบ

พระเอกลิ้นลัวสุดเดินสายเข้ามารับงาน
ลีดน้ำเป็นมือใหม่หัดเสียว
แอบแย่งสาวใหญ่บอร์ดบริหารแบงค์ดังจากบรรดา

โอ้ยหมาตกใจ
รุ่นนี้มีอะไรทำให้ออนภาตกใจได้อีก
อันนี้คือคุณแม่ไม่เคยรู้มาก่อนเพิ่งรู้ตอนนี้เหรอคะ?
ที่ตกใจเนี่ย ถ้าพูดขนาดนี้ก็รู้มาแล้วนะว่ามันน่าจะเป็นใคร

เดินสายเข้ามารับงานลีดน้ำเป็นมือใหม่หัดเสียว
แอบแย่งสาวใหญ่บอร์ดบริหารแบงค์ดังจากบรรดา
นายแบบขาประจำไปต่อหน้าต่อตา

วนนายแบบก็เลยขอแฉชุดใหญ่ให้ฟังต่อว่า
พระเอกลิ้นรัวที่มีแฟนคลับหนาแน่น
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมารับงานใต้ดินยึดอาชีพรีดน้ำเป็นอาชีพเสริม
ที่สำคัญดูเหมือนว่าจะรุ่งซะด้วย

เพราะเข้าสู่วงการขายน้ำมาไม่ทันเท่าไหร่
แบงค์รุ่นใหญ่กระเป๋าหนักหลงประเคนให้ทุกสิ่งสับ

ถอยบิ๊กไบท์คันละหลายแสนให้กับพระเอกลิ้นรัว
ขับไปตากแดดตากลมเล่น
พร้อมทิพย์เทกระจาดไปรีดน้ำกันไกลถึงฮ่องกงเชียว

เออ

ใช่เขาเป็นแก๊งไงหลายคน อ๋อเหรอ

เขามีหลายคนถ้านึกออกแล้วเขามีหลายคน
แต่ว่าไอ้คนที่มาใหม่เนี่ย

เล่นละครเรื่องแรกละครเห็นผี

เล่นละครเห็นผีจนมีชื่อเสียงดังไปสามบ้านแปดบ้าน
แต่น่าแปลกใจตรงว่าเล่นละครไม่กี่เรื่อง
มีธุรกิจใหญ่โตเป็นเรื่องเป็นราว

แล้วเวลาแบบมีข่าวอย่างนี้ทีไรนะคิด

บอกด้วยอักษรย่อไปเอามาจากไหน ตกลงคือใคร

แต่มีคนถามฉันเรื่องนี้มากเลย

ที่เมื่อวานพี่เหมียวอ่านเหรอ เออใครอะ
เมื่อวานพี่เมียวพูดถึงข่าวใครคะ

เมื่อวานเนี้ยเมื่อวาน ทางบ้าน
แต่ทุกวันนี้ คนโทรมาเยอะมากเลย ใครก็ไม่รู้ มีแต่คนถามก็คุณ
คุณเอาข่าวแบบนี้มาปุ๊บเนี่ยคนก็จะสงสัยเยอะมากว่าคือใครอะคะ
มันไปเอาอย่างเงี้ย ใครอะ ใครอะ อุ้ย ยากแล้วเนี่ย อะข่าวดีเจอีก จริงเหรอ คุณแม่มาว่าใครใครแต่คุณแม่เขียนชื่อบนกระดาษหมดแล้ว ไม่ได้เขียนชื่อบนกระดาษแค่ ถามว่าคนนี้ข่าวนี้คือใครอะไรแบบนี้แค่นั้นเอง